เรื่องนี้เราก็พิสูจน์ความจริงให้
แล้วไปถามให้ถึงวัดเลยนะฮะ

วัดนี้รับชาปนกิจศพผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดด้วย ค่ะ
มีคลิปคลิปหนึ่งเชื่อว่าท่านคงได้ดูกันแล้วล่ะนะฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดเฮียนเหลือเกิน

ชิงช้าที่วัดเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา

นี่ฮะ แล้วสุดท้ายอะ

เพื่อหลอกให้ตกใจเล่นนั่นแหละนะฮะ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่า

ไปอ้างว่าโอ้โหเนี่ยแค่สิบสี่วินาทีเนี่ยฮะ
ไปอ้างว่าเนี่ยโอ้โหชัว
กันมาโล้ชิงช้าคืนวันพระใหญ่หลายคนแชร์กันเยอะแยะไปหมด ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วันนี้นะครับ คือใครที่ดูคลิปจนจบก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าเนี่ยเขาก็แกล้ง
อย่างเงี้ยนะ เราไปถามพระลูกวัดบางม่วงนะครับพระวิทูลนะครับ คือท่าน
เนี่ย แสดงความเห็นใต้คลิปนี้ก่อนนะคนที่แชร์คลิปนะท่านบอกไม่ใช่
วัดบางม่วงนะระวังโดนฟ้องนะฝากโยมคนโพสต์ด้วย หาคนที่
ลงที่แอบอ้างให้ด้วยคลิปนี้เนี่ยทำให้วัดเนี่ยเสียหายนี่ฮะ
ติก็เลยไปด้วยนะครับไปที่วัดนี่คุยกับท่านเจ้าอาวาสเลยนะ
ครับท่านผู้ชมครับ คือที่วัดเนี่ยที่ติไปดูเนี่ยวัดบางม่วงไม่มีชิงช้านะฮะ
ไม่มีชิงช้านะ ไอ้ที่ว่าโอ้โหกลางคืนเนี่ยผีออกมาโลชิงช้าอะไรกันไม่มีนะครับ ค่ะ
มีแต่รถของมูลนิธิที่นำศพผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยมาชาปนกิจที่นี่นะฮะ
เจ้าอาวาสวัดท่านก็ยืนยันนะครับท่านเห็นแล้วท่านบอกโอ้ท่านโกรธมาก
นี่ท่านบอกนี่เพิ่งเห็นจากตินะ ยืนยันว่าวัดที่นี่ไม่มีชิงช้า
และเหตุการณ์ในคลิปไม่ใช่สถานที่ที่วัดบางม่วงด้วย
ไม่รู้ว่าคนที่เอาคลิปแบบนี้ไปลงแล้วก็ใช้ชื่อว่าวัดบางม่วงเนี่ย

เดี๋ยวฟังเสียงท่านเจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อเพิ่งหลวงพ่อเพิ่งเห็นเนี่ยนะ เลอะเทอะ หลวงพ่อบอกว่าเลอะเทอะที่เอาไปลงในเลอะเทอะอย่าขายข่าวให้คนเขาเสพมั่วซั่วแล้วมันจะเสียวัดเสียวาถ้าไม่ทำอยู่เฉยๆดีกว่านะอย่าเอาเรื่องพวกนี้อย่าเอาวัดไปนู่นไปนี่กันไม่เอา แค่หลวงพ่อเผา
มีเวลาจะมาดูไอ้พวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่เอาไปลงเนี่ยลบซะแล้วขอโทษสังคมซะมันเลอะเทอะนะมันมันมันเยอะขึ้น
เครียดขึ้น วันวันละกี่ศพ แปดถึงสิบ

วัดราชประคองธรรมพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอ
เผากันเกือบสว่างเกือบสว่างหลวงพ่อตีสองตีสามทุกคืนแล้ว

ขอโทษสังคมซะอย่าเอาไปเพ้อเจ้อ
นี่ฮะท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าลบคลิปซะเถอะ

ไร้สาระแล้วก็ทำให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงหมด
ทั้งทั้งที่วัดเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้เนี่ยช่วยเหลือนะญาติโยม
ด้วยการชาปนกิจศพที่เสียชีวิตจากโควิด

เผื่อท่านอยากจะช่วยเหลือศพยากไร้
หรือว่าศพที่เสียชีวิตจากโควิดนะครับ

ทกศของวัดบางม่วงที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
เลขที่บัญชีอยู่ที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ